แวะมาดูกล้ามโตของหนุ่มคนนี้ดีกว่า
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกละครเย็นที่ดังมาก

แล้วตอนนี้หลายคนก็จับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับสาวแกรนค่ะ
หลานพี่จักเลิกกันแล้วมันไม่จบกัน
แม่ร้องหลบลิขสิทธิ์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่คือเขามีโมเมนต์อยู่ด้วยกันบ่อยมากค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มเด่นคุณก็เปิดใจกับพี่นักข่าวนะคะว่า
เอาพี่ตั้งแต่เลิกกันช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผมยังคุยกันเหมือนเดิมนะหลายคนก็เอ๊ะแล้วจะคุยทำไมค่ะ
คุณบอกว่าจริงก็คือลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้แกรนเขาก็ทำเพลงอยู่นะคะก็ต้องแวะมาใช้อุปกรณ์ที่บ้านของเด่นคุณเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนสถานะหัวใจของเด่นคุณนะคะตอนนี้เจ้าตัวยืนยันเลยว่ายังไม่มีใคร
แฮปปี้กับอาชีพโสดโอ้โหชอบคำนี้มากอาชีพโสดนะจ๊ะ
และหากจะมีรักครั้งใหม่ยืนยันนะคะจะต้องยกหูหาบอกสาวแกรนแน่นอน
ในฐานะเพื่อนซีไปฟังเสียงสักหน่อยค่ะ
จนตอนนี้ก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
มันก็ดีนะครับแบบช่วยเหลือกันตลอดมีอะไรก็

ว่าผมเกรงใจแต่ว่าผมไม่ใช่ว่าไม่กล้ามีผมจะโทรไปบอกเขาเลย
และผมว่าเขาต้องโอเค

แต่เราก็รู้สึกมีความสุขกับอาชีพโสดแล้ว

ค่ะดิฉันชอบจังหวะในการโยกหัวแล้วบอกว่าอาชีพโสดแล้ว
ต่อไปถ้าคนถามว่าพี่แจ๊กกะรีนมีอาชีพอะไร
อาชีพโสดค่ะ

เพราะว่าเธอเป็นแม่ค้าปลาหมึกที่สวยที่สุดในพศนี้
คือตอนนี้นะคะอย่างที่ทราบเนี่ยค่ะตามคลิปที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ
เป็นแม่ค้าปลาหมึกแบบเต็มตัวค่ะ
บวกกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ควบคู่กันไปค่ะ

หมึกเนี่ยขายดิบขายดี

เพื่อมาอุดหนุนปลาหมึกทอดของพิงกี้
รวมไปถึงส่งกำลังใจให้เธอเป็นจำนวนมากนะคะ
จากเรื่องธุรกิจจะไปได้สวยแล้วค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องอัปเดตก็คือเรื่องสถานะของหัวใจค่ะ
แววมาว่าตอนนี้กำลังซุ่มคบหากับพี่ตุ้ยธีรพัฒน์ค่ะ
งานนี้นะคะสาวพิงกี้ตอบสั้นว่าความรักดีค่ะ
ได้พลังมวลความรักเยอะ

ทำให้สดใสขึ้นเยอะเลยค่ะฟังเสียงน้องพิงกี้หน่อย
ความรักดีความรักดีค่ะ
ก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ
แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้
ทำให้เราสดใสแบบนี้ได้เพราะว่าเรามีอาชีพ